ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะคะคือถ้า

ไม่สามารถระบุได้ว่าใครเป็นคนร้องเข้ามานะครับ

ค่ะกำลังกำลังจะขอความรู้ท่านรองแบบนี้ค่ะว่าเจ้าตัวเนี่ยนะคะมีการไปร้องตรงเองที่ปปชเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคม
คือเรียนจะถามท่านเฉยๆค่ะว่าตั้งแต่มีนาคมเนี่ยถ้าเรื่องถึงปปชแล้วซึ่งเป็นเรื่องเดียวกันกับที่ส่งผ่านทบในขั้นตอนทบเองแล้วถึงมือปปชในช่วง เหลื่อมกันนิดหน่อยเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าจริงๆแล้วช่องทางที่คนที่มีหลักฐานเนี่ยนะคะไปร้องปปชตรงเนี่ย มันมันดำเนินการได้ตามกฎหมายใช่ไหมคะไม่ต้องผ่านต้นสังกัดเขาก็ได้ถูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
เรื่องนั้นนะคะตั้งแต่มีนาเรื่องนั้นถึงถึงขั้นไหนแล้วคะ
ก็เช่นเดียวกันครับผมความจริงแล้วเนี่ยเราตั้งเรื่องต้อง ประมาณสักสองเดือนแต่ทีนี้มันจะมีกระบวนการว่าคำร้องเนี่ยเราต้องตรวจสอบคำกล่าวหาก่อนนะครับ
ซึ่งจะใช้ระยะเวลาเนี่ยพอสมควรก็คือตามกำหนดเวลาเนี่ยประมาณสาม
สิบวันตรวจว่ามันเข้าองค์ประกอบที่จะอยู่ในหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการปปชหรือไม่นะครับ
ถ้าตรวจสอบพบว่าอยู่นะครับมันก็จะมีกระบวนการที่จะต้องลงรับลงอะไรต่างนะครับ
แล้วก็มอบหมายทางเจ้าหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องนั้นให้เป็นเจ้าของเรื่องแล้วก็ไปดำเนินการ
ซึ่งตอนนี้เราก็มีการดำเนินการแล้วอย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าได้มีการขอทราบขอเอกสารต่างนะครับ
เรียนเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้ถ้อยคำนะครับรวมทั้งลงไปตรวจสอบกับทางที่ทางทัพบกด้วยนะครับ
เท่าที่เจ้าหน้าที่เจ้าของเรื่องนะครับ
ท่านรองคะและในส่วนของการคุ้มครองต้องเรียกว่าคุ้มครองพยานถูกไหมคะในฐานะที่หมู่อาร์มเป็นคนร้องเรื่องนี้ขึ้นมา
ณตอนนี้ขั้นตอนการพิจารณาว่าจะคุ้มครองหรือไม่คุ้มครองหมู่อาร์มเนี่ยถึงไหนแล้วคะ
ก็มีการประมวลเรื่องนำเสนอคณะกรรมการปปชเมื่อเมื่อวานนะครับเมื่อวาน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

หลักฐานเบื้องต้นเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าจะมีเหตุที่ถูกกันแกล้ง
หรือมีการปฏิบัติที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่นะครับ
เนื่องจากกฎหมายกำหนดไว้อย่างนี้เพื่อให้รับฟังพยานหลักฐานชัดเจนนะครับ
จึงมีมติมอบหมายให้ทางท่านรองเลขาธิการนะครับ
ไปประสานงานก็คือไปขอข้อมูลข้อที่จริงจากทบโดยตรงนะครับ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะตั้งแต่เรื่องที่มีการตั้งกรรมการสอบ
สอบสวนหมู่อาร์มนะครับรวมทั้งกรณีที่มีคำสั่งลงโทษเนี่ย
มันมาจากเรื่องอะไรยังไงนะฮะเพื่อนำมาประมวล
แล้วก็ไปดูว่ากรณีที่ทางหมู่อาร์มเนี่ยได้มีการร้องเรียนเรื่องการทุจริตต่อทบโดยตรงเนี่ย
นะครับทบเองเนี่ยมีมาตรการในการคุ้มครองหรือดูแล
ปกป้องผู้ร้องเรียนในเรื่องนี้อย่างไรนะครับซึ่งในในระบบทั่วไปของทางผู้บังคับบัญชาเองเนี่ย
ก็ต้องจัดให้มีการคุ้มครองผู้ร้องเกี่ยวกับครับเอ๊ะแล้วแล้วจริงจริงแล้วตาม
ตามอำนาจปปชเนี่ยนะคะถ้ามันเข้าองค์ประกอบตามที่เห็นเป็นข่าว
แล้วก็ข้อเท็จจริงด้วยเนี่ยมันเข้าอำนาจปปชที่สามารถที่จะเป็นคนโอนตำแหน่งเขาหรือโยกย้ายเขาเองได้ไหมคะ
คืออำนาจเนี่ยตามกฎหมายปกปชปีหกหนึ่งในมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับกำหนดเฉพาะว่าคณะกรรมการถ้าหากเห็นว่ามีพยานหลักฐานอันควรเชื่อว่า
ทางผู้ชี้ช่องบ่อแสซึ่งเป็นเจ้าพนักงานในหน่วยงานนั้น
ซึ่งอยู่ภายใต้ฝ่ายบริหาร คณะกรรมการเพียงแต่ว่าเสนอให้นายกไปพินาว่า
จะมีมาตรการอะไรที่จะดูแลคุ้มครอง

ย้ายเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อผู้ร้อง

ยังไม่ถือว่าเข้าอีกเหรอคะ?

เราถึงได้มอบหมายให้ทางท่านรองเลขาธิการเนี่ย
ลงไปตรวจสอบข้อที่จริงนะครับ

เป็นไปโดยชอบไหมมีการกันแกล้งไหมนะครับ
วันนี้เรายังไม่เห็นข้อที่จริงว่า

เหตุเนี่ยเกิดมาก่อนหรือหลังที่มีการร้องเรียน ค่ะ
ก็เพียงแต่มีอาศัยข่าว
เข้ามาซึ่งก็ดูตามเว็บไซต์
ดูอะไรต่างดูตามข้อที่จริงที่ทางหมู่อาร์มเสนอมานะครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็คือผู้ที่ชี้ช่องมา
ทีนี้ถ้ามากรอบเวลาคือประมาณกี่วันนะคะ

เรียนสอบถามทางท่านรองท่านรองที่รับผิดชอบนะครับ ค่ะค่ะ

ท่านคือที่ถามว่าเมื่อไหร่จะทราบชัดเจนเนี่ยคือ

คือถ้าเราฟังจากที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยนะคะ

ทีนี้ถ้าสมมุติเรามาตั้งเรื่องถึงแม้ว่ามติจะออกมาเร็ว
มันจะต้องบวกเวลาไปอีกเรียนก็เลยถามค่ะ